ในช่วงเวลาที่เรากำลังดีใจกันนะว่า
ระดับน้ำลดแล้วระบายน้ำได้ดี
ผู้ว่าแฮปปี้บอกว่าระบายน้ำได้ตามที่คาดการณ์ไว้
ก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าเอ้า
แล้วน้ำที่เอาออกมาเยอะนั่นน่ะ

ไปที่ทุ่งนาของชาวบ้านค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านสองหมู่บ้านเนื้อที่นากว่าสิบไร่
ที่เขาเพิ่งจะหวานเมล็ดพันธุ์ไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
สภาพตอนนี้เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือ
การช่วย สิบสาม ชีวิตออกมาให้ได้

เลยนี่คือผลผลิตเขามีสิทธิ์ที่จะเสียหาย
แล้วก็คุณผู้ชมชาวนานะเวลาเขาหวานรอบนึง

นั่นหมายถึงรายได้ทั้งปีของเขาเลยนะคะ
ที่มันจะหายไป แต่เขายอม นี่คือนาข้าวในพื้นที่บ้านแม่อ้อ โอ้โห
แล้วก็บ้านป่าแสนในตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถูกใช้เป็นพื้นที่รับน้ำที่ระบายมาจากถ้ำหลวงนะคะ
ชาวนานในตำบลโป่งผาเขาบอกว่าพื้นที่นาข้าวสองหมู่บ้านของชาวบ้านกว่า ยี่สิบ ครอบครัวเนี่ย
หวานข้าวนำทำนาปีไปสองสัปดาห์ที่แล้วนี้เอง
พอน้ำถูกสูบออกมาจากถ้ำหลวงเนี่ยก็มาระบายตามลำเหมืองลำห้วยน้ำจ้อง
เข้าท่วมนาข้าวของพวกเขาไปหลายสิบไร่ขังแบบนี้มาสี่วันแล้วค่ะ
ชาวบ้านไม่บ่นเลยนะไม่ว่าไม่บ่นไม่โวยวายไม่ประท้วงไม่เรียกร้องอะไรทั้งสิ้น
บอกแต่ว่าเข้าใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่
และเห็นใจผู้ปกครองและญาติพี่น้องของเด็กทุกคน
หวังจะได้เห็นหน้าทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาอย่างปลอดภัย
ก็ท่วมเป็นบางจุดนะครับ
บ้านชาวบ้านก็โอเคครับน้ำระบายครับ

ลูกไหนมาครับ จากไอ้ ไหลลงระบายระบาย
มาเลยครับ ครับ อ๋อเปิดเปิดสูบจากถ้ำมากะ
อืม ไอ้ลงจากถ้ำมาก็
ได้กี่วันแล้วครับที่ท่วมท่วมนาเนี่ยครับ
ประมาณสี่วันแล้วครับ ครับ อ๋อท่วมมาสี่วัน
อืมถ้าทางจะ
บ้านตังป่ายน้ำนี่ก็ ก็
เปิ้นก็ว่าอย่างกันครับ เพราะว่าเปิ้น

ระบายน้ำลงมานะครับ ต้องการจะ
ละออน ครับต้องการช่วยละออนเขาก็หันใจผมอยู่ครับ
ตั้งตามผู้ปกครองมันตัวเองเนาะ
คือสิ่งแบบนี้ต้องบอกว่าเขาเอาชีวิตครอบครัวเขามาแลก

ได้หาเลี้ยงครอบครัวของ ยี่สิบ ครอบครัว
ที่หวานข้าวลงไปแต่เขาก็บอกว่าเออ
แต่ช่วงหลังเนี่ยระดับน้ำที่ท่วมมันก็เริ่มลดลงบ้างแล้วนะ
ถ้าหากว่าผลผลิตเขาได้รับผลกระทบจริง

เจ้าหน้าที่รัฐน่าจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเขานะ

เจ้าหน้าที่รัฐควรจะต้องช่วยเหลือเขาด้วยนะ

ท่านมาสำรวจพื้นที่แล้วท่านช่วยเหลือแน่นอน

เชยเยียวยาช่วยเหลือประสบภัยอะไรก็ว่ากันไป
หลังจากเรื่องพวกนี้เอาไว้ก่อนสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือสิบสามชีวิตออกมาให้ได้ก่อน อืมอ่านะฮะอย่าว่าแต่เรื่องสวนไร่นาเลยบางบ้านนี่เขาขนของ
ขึ้นที่สูงเตรียมรอไว้เลยอะ ใช่เอาสิบสามชีวิตให้ออกมาก่อน คือพร้อมให้ท่วมอะค่ะ ที่เหลือว่ากัน